พาไปล่องเรือยอสที่ภูเก็ตค่ะ
เปลี่ยนจากโหมดเด็กเกเรมาเป็นสายหวานซะแล้วสำหรับดีเจฝีปากกล้าเพชรจ้าวิเชียน
ที่หลังจากปฏิบัติภารกิจง้อหวานใจนิวเคลียร์หันศาได้เป็นผลสำเร็จ
ก็เดินหน้าเอาอกเอาใจคอยประคบประงมแฟนสาวดีขึ้นไปอีกหลายเลเวล
ทั้งยังขยันอัพภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นออดอ้อนฝ่ายหญิงกันแบบถี่ยิบ
และล่าสุดขอโชว์ป๊าด้วยการพาสาวนิวเคลียร์ไปลงเรือยอดแห่งรัก
เที่ยวชมท้องฟ้าใสและท้องทะเลสวยที่จังหวัดภูเก็ต
โดยงานนี้เจ้าตัวก็ยังคงคอนเซ็ปต์หนุ่มใจกล้าถอดผ้าโชว์ซิกแพคแน่น
เพิ่มอุณหภูมิที่ร้อนอยู่แล้วให้เดือดทะลุประหลอดขึ้นไปอีก
ส่วนทางด้านสาวนิวเคลียร์ก็ขอแซ่บแบบเบาๆ สวมชุดว่ายน้ำแขนยาวพร้อมท่าโพสเผลอๆเข้าสู้
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกลัวแดดเผาหรือว่ากลัวหวานใจคนข้างจะดุเอากันแน่นะคะเนี่ย